ต้องบอกว่าตอนนี้วงการบันเทิงกลับมาคึกคักแล้วล่ะค่ะ

ลูกทงลูกทุ่งอะไรก็เริ่มกลับมาโชว์เริ่มมาแสดงแล้วนะคะ
ล่าสุดแนะนำให้รู้จักค่ะน้องคนนี้เป็นลูกทุ่งแบบสไตล์โอป้า
โอกาสช่วงนี้แหละค่ะปล่อยเพลงมันเหมาะกับดิฉันมาก
ชื่อเพลงเป็นภาษาอีสานว่าฮักคอลอแคแล

คอลอกแคล่แปลว่านิดหน่อย
รักเรานิดหน่อยอย่างนี้ได้ยังไงอะไรแบบนี้คุณผู้ชม
ซึ่งหนุ่มโฟกัสก็เผยผ่านบันเทิงไทยรัฐเนี่ยค่ะบอกว่าปลื้มใจมาก
คือแฟนคลับเนี่ยชอบมากกดลงกดไลค์แชร์มากมาย
ที่สำคัญชมด้วยว่าโฟกัสกลับมารอบนี้โอปป้าสลังเฮมาก
ไปฟังเสียงสัมผัสสักหน่อยนะคะ
สำหรับคอลอแคลนะครับในภาษาอีสานก็แปลว่า
เล็กน้อยไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับผม
ถ้าเปรียบความรักก็คือเป็นความรักที่ไม่มีอนาคตนะครับ
ถ้าเขาไปเจอคนที่ดีกว่าที่พร้อมจะซัพพอร์ตเขาได้มากกว่า
เราก็ต้องจำยอมปล่อยให้เขาไปมีอนาคตที่ดี
ดีใจมากครับเพราะว่าเพลงนี้เราก็ตั้งใจทำออกมา
เพลงนี้เนี่ยผมก็ได้มีการเปลี่ยนลุคใหม่
ในการย้อมสีผมเปลี่ยนการแต่งตัว
มีสวยแล้วก็หล่อสวยหล่ออะไรอย่างนี้
หล่อแคแหล่นะเชอรี่ระวังเจอรักคอหล่อแคแหล่
ไปบ่หลอดมันไปบ่ไหวก็ยุดอยู่สมนาลา
มันตัสมากคุณผู้ชมเห็นหล่อแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ
อะไรรู้ไหมคะ โดนคุกคามทางเพศอีกแล้ว อะไรคะ
มีคนส่งภาพโป๊มานะคะแล้วก็เสนองานทานข้าวมื้อละแสน
เนี่ยค่ะโพสต์กันเป็นเรื่องเป็นราวเลยคุณผู้ชม
เจอแบบนี้นะคะหนุ่มโฟกัสไม่อยู่เฉยค่ะ
ตักเตือนไปเลยนะคะบอกว่าหยุดไม่หยุดแจ้งความ

ก็มีคนแบบว่าชวนไปกินข้าวอ่าแล้วก็บอกว่าจะเปย์เงินแสนอะไรอย่างเงี้ยสัก

คือผมก็งงว่าอะไรวะแล้วคือมันไม่ได้ส่งแค่ครั้งเดียวไงพี่
มันส่งมาถี่จนแบบ

ถ้าสมมุติว่าไม่หยุดนะก็คงต้องไป

นั่นแหละค่ะนะคะไม่หยุดนะคะระวังค่ะ